ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับมีเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นห้องเช่านะฮะในซอยประชาอุทิศแปดสิบแขวงทุ่งครุนะครับในกรุงเทพ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยทำให้คุณตาวัยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยเสียชีวิต

แล้วเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนนะฮะที่เตียงนอน นอกจากคุณตาแล้วนะครับ
เจอศพของแมวเนี่ยเกือบสิบตัวนะ
ตัวเหรอคะ นี่ แมว นี่ นี่แมวนะฮะคือถูกเผาแบบดำเป็นตอตะโกหมดเลย โอ้ค่ะ นี่ฮะ
เมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นอาคารที่แบ่งเป็นห้องเช่านะฮะในซอยประชาอุทิศแปดสิบเขตทุ่งครุกรุงเทพนะครับ
ตีห้านะครับอาคารสูงสามชั้นหกคูหา
ชาวบ้านก็ช่วยกันใช้น้ำเนี่ยมาดับไฟด้วยนะครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงก็มาช่วยกันนะฮะ
ใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีเพลิงถึงสงบ นี่เห็นไหมครับไฟเนี่ยแดงเลยข้างในนะครับ
หลังจากที่ระงับเพลิงได้นะฮะ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในห้องนะครับ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งคนคือนายจินดาอินทคล้าย
ชาวบ้านเรียกกันว่าลุงหวอ อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว ค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนในห้องในสภาพถูกไฟเผาจนเกรียมหมดแล้วนะครับ
แล้วก็เจอศพของแมวที่ถูกไฟเผาตายอยู่ในห้องด้วยเก้าตัวนะฮะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ท้ายซอยประชาอุทิศแปดสิบนะครับ
ห้องของลุงหวอเนี่ย ข้าวของเครื่องใช้ต่างถูกไฟไหม้พังเสียหายหมด
ในห้องบางจุดยังมีควันคุกกลุ่นอยู่เลยนะครับ
ที่น่าเศร้าก็คือนอกจากเรื่องของคุณคุณลุงหวอแล้ว มีแมวเก้าตัวที่ถูกไฟเผาตายเหมือนกัน นะฮะ
นอนอยู่ข้างศพของของลุงหวอหมดเลย
คุณระวีการบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จากการตรวจสอบพบว่ามันไม่ได้มีแค่เก้าตัวนะครับ
มันยังมีอีกสองตัวนะฮะ อีกสองตัวถูกเศษไม้ข้าวของเนี่ยทับตัวมันอยู่
ตายในสภาพน้ำลายฟูมปาก เท่ากับว่ามีแมวตายด้วยเนี่ยสิบเอ็ดตัวด้วยกัน
เจ้าของห้องเช่าบอกว่าลุงหวอมาขออาศัยเช่าห้องที่นี่สิบกว่าปีแล้ว
บอกว่าไม่มีที่อยู่นะครับ ลุงลุงหวอเองก็ชอบไปนอนตามข้างถนนด้วยนะครับ
ด้วยความสงสารก็เลยให้แกเช่าห้องอยู่ แรกก็เสียค่าเช่าตามปกติ
แต่พักหลังแกอายุเยอะขึ้นนะก็สงสารเห็นใจ ก็เลยให้อยู่ฟรี
ส่วนแมวที่เจอตายอยู่ในห้องของลุงหวอเนี่ยเป็นแมวจรนะฮะ
แมวจรจัดนะครับลุงหวอแกเอามาเลี้ยงเอาไว้ทีแรกก็ไม่เยอะหลังมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อย
ก็มีบ้างที่แมวมันก็ออกมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ก็เคยเตือนลุงไปบ้างแล้ว ลุงหวอก็เลยเลี้ยงด้วยการขังเอาไว้ในห้อง
แล้วก็มีป้าผาดที่เป็นญาติของลุงหวอ ซึ่งอาศัยอยู่กับญาติอีกที่หนึ่ง
จะคอยเอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้นะก็จะเป็นเวลาว่าจะมาตอนไหนอะไรยังไง
โดยลุงหวอแกจะคล้องกุญแจประตูเป็นการคล้องเอาไว้จากด้านนอกนะครับ
แต่ไม่ได้ล็อกนะฮะคล้องเอาไว้เฉยแล้วทางญาติเองก็จะคอยเอาข้าวน้ำมาส่ง
ตัวลุงหวอเองก็จะเอาพวกข้าว พวกอาหารที่ได้มาเวลาญาติญาติเอามาให้เนี่ย
เอามาให้พวกหมาพวกแมวจรจัดในซอยเนี่ยทุกวัน นี่สภาพด้านในนะครับ
ตอนเกิดเหตุ ทางเจ้าของห้องเช่าบอกได้กลิ่นเหม็นไหม้ก็รีบลงมาดูนะครับ
พบว่าห้องของลุงหวอเนี่ยถูกไฟไหม้ก็พยายามช่วยกันนะฮะ
ซึ่งประตูก็มีกุญแจคล้องอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ตัดสินใจเนี่ยพังเข้าไปนะฮะ
แล้วก็พบว่ากลุ่มไฟเนี่ยมันลุกท่วมหมดแล้วท่วมตัวลุงหวอไปแล้วด้วย
พร้อมกับแมวที่เลี้ยงอยู่ในห้องด้วยคาดว่าสาเหตุจะมาจากการที่ลุงหว่อชอบจุดเตาถ่าน
เพื่ออุ่นกับข้าวในห้อง แล้วบางทีแกไม่ดับเตา ก็เคยเตือนลุงบอกให้ระวังให้ดีนะเดี๋ยวจะไฟไหม้ อืม
ประตูเข้าไปไฟมันก็ โหมใส่เลย
ผมเตือนแกแล้วว่าอย่าจุดไฟจุดอะไร
แกเสียไปแล้วก็ไม่รู้จะก็
คือเจ้าของห้องเช่าบอกว่าตอนนี้ยังกังวลเรื่องความเสียหายนะครับ
เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่มาสรุปสาเหตุเรื่องเพลิงไหม้ก่อนนะครับ
ก็เลยอยากขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
จะเป็นสำนักงานเขตทุ่งครุ หรือว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
คือช่วยมา เก็บล้างทำความสะอาด ห้องแล้วก็สิ่งต่างของลุงหวอให้หน่อยก็ดี
เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำความสะอาดยังไงคนเดียวไหว
หรือว่าจะเอาข้าวของเครื่องใช้ต่างที่ถูกไฟเผาไหม้หมดเนี่ยของลุงหวอเนี่ย
จะเอาไปทิ้งที่ไหนยังไงไหนจะศพของแมวอีกสิบเอ็ดตัว นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้กับห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับนี่ฮะพบว่าช่วงเช้านะฮะหกนาฬิกาสี่สิบสามนาที
อันนี้ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ มีคน เหมือนกับเขาเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ออกมาดูนี่แล้วเขาก็ชี้ให้ดูกัน ไม่นานนักนะครับ
จะมีกลุ่มควันเนี่ยลอยออกมาจากห้องของลุงหวอแถวห้องเช่าที่เกิดเหตุ
ทีนี้ชาวบ้านเริ่มมากันแล้วนะครับ ชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่
บางเนี่ยฮะเป็นกลุ่มควันขาวเนี่ยซ้ายมือด้านบนเนี่ยฮะนี่บางทีมีแสงวาบวาบนี่นะฮะ ค่ะ
คือระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาดับไฟเนี่ยนะครับชาวบ้านก็ไปหาน้ำมาช่วยกันดับไฟไปก่อน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มานะฮะนี่เห็นไหมฮะ ช่วยกันเอาน้ำนี่ใส่ถังแล้วก็ เอาไปดับเพลิง
ชาวบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกันนะครับบอกว่าปกติแล้วลุงหวอแกชอบเดินมาให้ข้าวสุนัข
ให้ข้าวแมวในซอย แต่ระยะหลังเหมือนกับแกสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว เจ็บป่วยล้มป่วยเดินไม่ค่อยไหว
อายุเจ็ดสิบกว่าจะแปดสิบแล้ว แกก็ไม่ค่อยมาแล้วจะมีก็มีป้าผาดเป็นญาติของลุงหวอที่อยู่ซอยใกล้ๆกันเนี่ย
ก็จะเอาข้าว เอาน้ำมาส่งให้กับลุงหวอนะฮะ ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็ตกใจนะตอนนั้นเป็นห่วงลุงหวอด้วย
แล้วก็กลัวว่าไฟเนี่ยมันจะลุกลามไหม้กันทั้งซอยหรือเปล่า นี่ฮะ แต่พอระงับเหตุได้แล้วพบว่าลุงหวอแก
เสียชีวิตอยู่ในห้อง พร้อมกับแมวอีกหลายตัว ก็รู้สึกสงสารแกมาก เพราะแกเนี่ยเป็นคนรักสัตว์มาก
ช่วงหลังเห็นเห็นแฟนเขาเข็นรถเข็นพาเข้ามาค่ะแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเดินไม่ได้แล้ว
ปกติเขาเดินทุกวันเพราะว่าเวลาก็เดินมาหมาที่โรงงานเขาจะเห่า
ให้ข้าวพวกหมาตอนเย็นเขาจะมาทุกวันก็ให้แมวข้างใน
แต่ช่วงหลังคุณลุงไม่ออกมาแล้ว ใช่ค่ะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเดินไม่ได้แล้ว
ส่วนป้าผาดนะครับญาติของลุงหวอบอกว่าลุงหวอแกอยู่คนเดียวนะ
เพราะว่าภรรยาแกเสียชีวิตไปหลายปีแล้วมีลูกสามคนนะฮะลุงหวอ
แต่ว่าลูกก็แยกย้ายไปมีครอบครัวไปอยู่ที่อื่นกันหมด
ไม่ได้ติดต่อมาหาลุงหวอเลยป้าผาดเองก็ติดต่อไม่ได้
ด้วยความสงสารป้าผาดแกก็คอยมาดูแลลุงหวอทุกวัน
เอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้ทุกวัน วันนี้เนี่ยตอนเช้ากำลังจะออกไปทำงาน
กำลังนี่ฮะประพาทแกบอกเห็นไหมในมือนี่ยังมีถุงข้าวอยู่เลย
จะแวะเอาข้าวมาส่งให้ลุงหวอตามปกติ มาถึงเอาเขาบอกเพลิงไหม้ห้องลุงหวอ
พอควบคุมเพลิงได้รีบเข้าไปดูในห้อง
แกบอกโอ้โห ลุงหวอแกถูกไฟไหม้ทั้งตัวเสียชีวิตไปแล้ว ลูกเขาอยู่ที่ไหนอะ มีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดกันหมด

มองพ่อเลยมียายนี่แหละ ยายเนี่ยนะมอง แล้วยายเอาข้าวปลามาให้กินทุกวัน

แล้วต้องรอญาติติดต่อรับศพด้วยนะฮะ
รอดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีลูกหลานติดต่อมาหรือเปล่า